ไปดูที่ลบบุรีกันหน่อยค่ะครอบครัวหัวร้อนค่ะ

ลูกชายอายุยี่สิบสามมากับแม่นะคะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันปรากฏว่าตำรวจสายตรวจ

ทั้งคู่มีพิรุธไม่ให้ตรวจค้นลูกชายวิ่งหนีเลยค่ะ

ไปโรงพักก่อนไปตรวจก่อนไหม ฉีดแล้วเนี่ยฉีดเสพยามาเนี่ย มาละ เสพมากี่เม็ด ไป เสพ แล้วก็เห็นนะ เสพไม่กี่เม็ดค่ะตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่เห็นไหมล่ะเสพอะไรไอ้ ไหนรอดไหนรอดถามจะถามว่าซื้อที่ไหนจะถามว่าซื้อไปซื้อที่ไหน จะให้ไปรอดที่ไหนคะ ตัวฉีด ไปโรงพักลูกหนูจะแค่ไหน

ดูดมาตั้งแต่เวลาไหน

มาตั้งนานแล้วค่ะแล้วหนูเพิ่งตื่นจะไปเอารถค่ะ

รถแรง อย่าอย่ามาพูดโดนอะไรแต่พี่
เหมือนหนูแบบโอ้โหหนียาขายยาเป็นถุงอะไรอย่างนี้เลยอะ

ดูวุ่นวายดีแท้ วุ่นวายมากค่ะคือ ไปเนี่ยหนุ่มเสื้อแดงกับแม่เนี่ยเสื้อขาวๆเทาๆอะรวมพลังกันแล้วสักพักหนึ่งมีญาติมาด้วยน่าจะเป็นคุณยายมั้งคะเสื้อสีส้มเนี่ยถือไม้มา มาทั้งครอบครัวเลยค่ะด่าตำรวจลั่นซอยเลยนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยตำรวุ่นวายมาก อ่าอืม นี่มาทั้งบ้านเลยเหรอ วจเนี่ย
เอาตัวไปเดี๋ยวไปที่โรงพักก็คือสืบทราบมาว่าน่าจะไปเล่นยามาแล้วเห็นไหมคะในคลิปเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเพิ่งเสพมานะเพิ่งเสพมาแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายลูกฆ่าใครแตะแม่ปกป้องลูกถามว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
เล่าท้องเรื่องให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะคือตำรวจชุดสืบของสภ.เมืองลพบุรี
เขาออกตรวจพื้นที่ ตรวจจุดที่ก็คือซอยท่าเรือจอดตำบลทะเลชุบศรนะคะ
แล้วไปเจอในไป๊ไป๊ก็คือเสื้อแดงเนี่ยนะชื่อจริงชื่อว่าเกียรติศักดิ์อายุยี่สิบสามปี
ขี่รถจักรยานยนต์มากับแม่แม่ก็คือเนี่ยค่ะเสื้อขาวเสื้อเทาเนี่ยชื่อว่าดวงดาวค่ะ
แม่นั่งซ้อนท้ายมาตำรวจบอกเรียกให้จอดเพื่อจะตรวจค้น
แต่ทั้งคู่ขัดขืนแสดงอาการพิรุษ
ฉวยโอกาสรักแม่มากฉวยโอกาสตำรวจเผลอวิ่งเลยค่ะ
ปล่อยแม่ไว้ตรงนั้น เออวิ่งหนีเข้าบ้านเลย ปล่อยแม่คุยกับตำรวจไปเถอะ โอ้ยเหรอ
ไปค่ะแต่สุดท้ายกำติดจรวดไปพลาดสะดุดล้ม
ค่ะไปได้รับบาดเจ็บตำรวจที่วิ่งตามมาก็เลยพยายามล็อกตัว
พร้อมกับใส่กุญแจมือและนำตัวมาที่รถเพื่อจะดำเนินการตรวจค้น
แต่ทั้งแม่และลูกยังคงขัดขืนแม่พยายามที่จะบอกว่าตำรวจทำร้ายประชาชน
พยายามที่จะบอกว่าลูกฉันไม่ผิดปกป้องลูกอะค่ะ
แล้วลูบหน้าลูบตาให้กับไปลูกชายนะคะแล้วตะโกนด่าตำรวจเสียงดังใช่ไหม
ลั่นซอยนะคะพอเสียงดังแบบนี้ในซอยนั้นญาติเขาทั้งนั้นเลย
ถึงญาติไปกับแม่เนี่ยนะคะปรากฏว่าญาติเข้ามาสมทบอีกจำนวนหนึ่ง
แย่งตัวไปไม่ให้ตำรวจเอาตัวไปที่โรงพักตำรวจทำไงอะ
ตอนแรกไม่กี่นายสุดท้ายต้องวิทยุขอกำลังเสริมอีกสิบห้านาย
ขอกำลังเสริมอีกสิบห้านายควบคุมสถานการณ์จนกระทั่งเวลาผ่านไป
สักประมาณยี่สิบนาทีพอญาติเข้ามาสมทบ
สองแม่ลูกเขาได้ใจฉันก็มีพวกเหมือนกัน
ท่านก็มีพวกอ่านะคะด่าตำรวจด่าไม่หยุดเลยนะคะ
แล้วบางบางถ้อยคำเนี่ยค่อนข้างหยาบคายด้วยแล้วพยายามที่จะตะโกนบอกว่า
ตำรวจทำร้ายประชาชนคือเขาได้รับบาดเจ็บทั้งที่ทั้งที่แท้จริงแล้วเนี่ย
นี่จังหวะนี้จู่ไปก็ถอดกางเกง ถอดกางเกงด้วยถอดกางเกงในด้วย
เห็นแต่ช้างน้อย ค่ะเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน อยากจะโชว์อยากโชว์
อยากจะบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจ ค่ะนะคะ
ยายยายของไป๊ถือไม้เท้าไม้ลักษณะเป็นไม้มาร่วมวงด้วย
สุดท้ายแล้วพ่อของไป๊เดินมาค่ะญาติของไป๊เดินมาพยายามพูดคุยห้ามปราม
แล้วก็ยอมยอมในที่สุดยอมให้ตำรวจนำตัวไปไปที่โรงพัก
ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติไปอยากรู้ไหมประวัติเขาเป็นไง
โชคโชนเพิ่งจะพ้นโทษจากเรือนจำกลางลบบุรีในข้อหาค้ามนุษย์
หาค้ามนุษย์ยังไงข้อหายาเสพติดนะคะ
เบื้องต้นไป๊รับสารภาพบอกว่าเสพยามาจริงแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ปักใจเชื่อ
ว่าคุณเนี่ยเสพอย่างเดียวเจ้าหน้าที่คิดว่าคุณน่าจะขาด้วย
ก็สืบได้ไม่ ยากนะฮะ ใช่ครับ สืบได้ขยายความได้นะ คะขยายผลได้